พาคุณผู้ชมมาดูคอนเสิร์ตของน้องนนทนนท์ค่ะ
ต้องบอกว่าโอ้โหจัดเต็มจัดหนักจริงนะคะ
สำหรับคอนเสิร์ตนนอีพี ศูนย์จุดหนึ่ง ทะเยอทะยานคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะ

ต้องบอกว่าน้องนนท์เนี่ยโอ้โหขนเพลงดังมาโชว์แบบจุกค่ะ

ไล่ไปเลยตั้งแต่พอเถอะวันครบเลิกฟื้นตัวเองไม่เป็น
รวมไปถึงเพลงฮิตล่าสุดโต๊ะริมคุณผู้ชมเพลงนี้นะคะ
คือขึ้นมาปุ๊บนะคะแฟนร้องแบบสนั่นฮอพารากอนฮอไปเลยค่ะ
ซึ่งแขกรับเชิญพิเศษก็เด็ดไม่แพ้ใครค่ะ
มากันแบบฟินเลยค่ะควงคู่กับนนมาร้องเพลงโชว์น่ารักชวนฟินกันสุดค่ะ

เขาเป็นสัญลักษณ์ของน้องนนท์เป็นฉายา

ถอดแล้วคุณผู้ชมพร้อมโชว์ทีเด็ดแปลงเพลงฮิตโต๊ะริมเนี่ยคุณผู้ชม
คือมันดังมากของน้องนนท์เนี่ยค่ะออกมาแบบน่ารักน่าเอ็นดู
หน้านี้ในติ๊กต๊อกมีแปลเป็นโต๊ะจีนแล้วอันนี้โต๊ะอะไร

คือก็จะเล่าเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าแต่งเพลงนี้ให้เมียหรือเปล่านะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันแล้วก็ดิฉันทำพิเศษสุดมีคาราโอเกะให้ดูด้วย

ถ้าสวยเนี่ยก็จะไม่ว่าเลยท่อนหลังเนี่ยคุณถามใช่ไหมว่าหมายถึงคุณแจงหรือเปล่าท่อนจบเขาร้องเลยนะ เมนชั่นถึงเลย อีแจงเมียรัก พูดไปเลย ค่ะ เออ ตายแล้วนะคะ แต่น่ารักมากจริงๆนะคะสุดยอดจริงๆ